เราจะไปดูสถานการณ์ที่นครศรีธรรมราชนะฮะนี่ก็ได้ผลพวงจากพายุของปลาบึกเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณศิวะพันธภาคนะครับ
จะรายงานสถานการณ์เข้ามานะครับสวัสดีครับคุณศิวะครับ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิแล้วก็ คุณคุณเขมสอนครับ
คุณศิวะเมื่อคืนนี้ที่บอกว่ามีฝนตกลงมาแล้วก็น้ำจากเขาลงมาเยอะเลย
นครศรีธรรมราชเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดจุดไหนเป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ล่าสุดน้ำได้บ่าไหลท่วมเข้า ท่วมตามซอยต่างๆในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ
ตั้งแต่ ช่วงช่วงช่วงเช้ามืดนะฮะเช้ามืดแล้วก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ถนนสายประตูขาว ประตูขาวและพะเนียดบ่ออ่างมุมป้อมชุมชนบ่อทรัพย์
หลายซอยนะที่เคยท่วมเป็นประจำท่วมสูงนะครับ
แล้วก็สายพัฒนาการคูขวางตรงนั้นก็น้ำได้ไหลบ่าท่วมขึ้นสูงขึ้นมาอีก
ก็เรียกว่าสัญจรไปมาลำบากนะครับถ้ารถเล็กนะถ้ารถใหญ่ก็ผ่านไปมาได้
ค่ะคุณศิวะคะค่ะจากการประเมินสถานการณ์เนี่ยนะคะ

สำหรับในพื้นที่นครศรีธรรมราช
ตอนนี้จากการประเมินสถานการณ์นะครับ
ตอนนี้เท่าที่ได้มีการประชุม
ศูนย์บัญชาการ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

ก็ยังไม่มีการสรุปว่า

แต่ถ้ามองภาพภาพรวมกว้างนะฮะมันจะเสียหายกันเป็นบริเวณกว้าง
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เสา ต้นต้นไม้นะฮะล้มทับบ้าน
เป็นหลายเรียกว่าเป็นหลายจุด หลายพื้นที่
ขณะนี้แม้ว่าจนถึงขนาดนี้ยังไม่สามารถที่จะ ตัดต้นไม้
หรือว่าแก้ไขตรงจุดนี้ได้ได้ครบทุกจุดทั้งจังหวัดเลยนะครับ
ศิวะครับอย่างน้ำอย่างน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้ที่นครศรีธรรมราชท่วมกี่อำเภอ
กี่ตำบลเขาได้สรุปออกมาหรือยังฮะณขณะนี้
ที่สรุปมาตอนนี้นะเป็นผลพวงทั้งพายุและก็น้ำท่วมทั้งสิบหกอำเภอนะครับ
อำเภอนะฮะของนครศรีธรรมราช
เห็นมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอค่ะคุณศิวะบอกว่า
ไปที่นครศรีธรรมราชวันนี้ฝนหยุดตกแล้วตอนนี้ยังมีฝนไหมอะคะ
ตอนนี้วันนี้แดดออกดีนะทั้งวันแต่ว่ามีฝนฝนตกมาบ้างเป็นเป็นช่วง
แต่ไม่มากไม่เยอะนะแดดออกดีนะครับแล้วก็ ปัญหาใหญ่ขนาดนี้นะครับ
นอกจาก ถนนหนทางที่ยังมีต้นไม้ล้มทับอยู่แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้
เสาไฟฟ้าล้ม เป็นบริเวณกว้างหลายจุด หลายจุดไฟฟ้าติดแล้วนะฮะ
แต่หลายจุดไฟฟ้ายังยังดับอยู่หลายคนก็โทรมาหาผมว่าช่วยแจ้งไฟฟ้าให้หน่อย
ว่าสองวันแล้วยังมืดอยู่นะครับโดยเฉพาะ หมู่หนึ่งตำบลท่าไร่อำเภอเมืองนะครับ
แล้วก็ที่หมู่บ้านสยามนครธานีอยู่ในเขตอำเภอเมืองกันนะครับ

เขาก็ทำงานกันอย่างหนักเพราะว่ามันเสียหายเยอะ
ไฟฟ้าล้มเป็นบริเวณกว้าง
แล้วเขาก็มีการระดมเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจากทั่วภาคใต้นะ
ทั้งช่างทีมช่างอะไรก็ไปกู้กันวันนี้ทั้งวัน
ทีแรกเขารับปากว่าวันนี้จะเสร็จทั่วทุกจุดร้อยเปอร์
ปรากฏว่ายังไม่สามารถที่จะกู้ได้หมด

นะครับดีขึ้นก็ให้กำลังใจทั้งทั้งประชาชนนะผู้เดือดร้อนแล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทุกคนนะครับ ค่ะ
คุณศิวะคะตรงไหนชัดอีกทีที่ไฟดับมาสองวันแล้วเนี่ย
เผื่อเจ้าหน้าที่เขาติดตามข่าวแล้วเขาจะได้เร่งเข้าไปช่วยแก้ไข
ผมก็แจ้งก็บอกให้แจ้งไว้ที่หนึ่งหนึ่งสองเก้านะเป็นเป็นเป็นคอนเซนเตอร์
ไปหมู่บ้านสยามนครธานีถนนอ้อมค่ายนะ
คุณนัทธวุฒิ นัทธวุฒิปานพบก็แจ้งมา
แล้วก็ที่ หมู่หนึ่งตะบนท่าไร่
ใช่ความจริงยังหลายจุดนะที่ไฟยังดับ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ที่อำเภอท่าสาราเขายังดับนะฮะ
วันนี้มันเกิดเหตุนะชาวบ้านที่เข้าไปช่วยตัดกิ่งไม้
ตัดต้นไม้ที่ล้มขวางถนนนะ ล้มขวางถนน ปรากฏว่า โดนไฟฟ้าช็อตบาดเจ็บไปหนึ่งรายคุณ อดิศรยีสมันนะยี่สิบ หกปี ไปช่วยตัดแต่ว่าปรากฏว่าช่วงนั้นมันกระแสไฟฟ้ามันมันเดินอยู่พอดี ก็เลยโดนไฟช็อตไปได้รับบาดเจ็บไม่ไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับ ยอด ครับอืมครับอ๋อ ค่ะอืม ครับ คุณศิวะครับตอนนี้
ตอนนี้ประชาชนที่เขาอบพยพออกมาจากพื้นที่เสี่ยงตั้งแต่วันแรก

เช็คล่าสุดมานะเช็คล่าสุดจากคุณกระจรเกียรติรักพานิชมณีนะ

แล้วก็ทีมทีมรองผู้ว่าไม่ว่าจะเป็นคุณถาวรวัดคงแก้ว
ทีม คุณ ทางคุณวิรัตรักฟันนะครับ

ซึ่งกระจายกำลังไปตามจุดศูนย์อพยพต่างนะครับ
คุณขจรเกียรติ ขจรเกียรติลักษณ์พนิชมณีรองผู้ว่าก็บอกว่าที่ศูนย์อพยพสิชลขนอมกลับหมดแล้ว

กลับหมดแล้วท่าสารากลับไปบางส่วนนะครับ

ที่ท่าสารานี้กลับไปแล้วก็ต้องกลับมาอีกเพราะที่บ้านน้ำยังท่วมอยู่โดยเฉพาะที่บ้านบ้านในทุ่งอำเภอท่าสารา ในทุ่งอำเภอท่า ครับ

ตรงนั้นน้ำยังท่วมบ้านเนี่ยเขาก็ไปอยู่ไม่ได้

ต้องกลับมาศูนย์อพยพอีกที่วัดเทวดารามก็กลับมาอีก

ที่หัวไซก็กลับกันหมดแล้วนะครับ
ก็ยังเหลือที่ปากพนังยังยังมีบางส่วนที่ยังยังไม่ได้กลับ
ก็อยู่ในการช่วยเหลือกันอยู่นะครับ
นครศรีธรรมราชตอนนี้ก็คือรอการระบายน้ำนะฮะที่ท่วมขังตามจุดต่าง
รอการระบายน้ำเพราะว่าน้ำทะเลก็หนุนนะครับ
น้ำจาก เทือกเขาลงก็ลงมาก็ยังต้องใช้เวลาอยู่
แต่เท่าที่สังเกตเมื่อตอนช่วงค่ำที่ผมไปตะเวนดูน้ำท่วมในเขตเทศบาล ก็รู้สึกว่าเริ่มเริ่มจะลดลง ตรงตัวแล้วก็เริ่มจะลดลง ครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณศิวะพันธภาคนะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐจากนครศรีธรรมราช